ต้องยอมรับว่าเมื่อวานร้อนแรงทั้งในสภานอกสภา
ประชาชนก็เกาะติดมาก

ทวิตเตอร์เป็นเรื่องของการเมืองหมดเลย
และไลน์ที่ให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามา

เยอะมากเราขออนุญาตไม่อ่าน

แต่ที่กำลังจะเล่าคือเมื่อวานนี้ใช้เวลาประมาณสักสิบชั่วโมง
ในการที่จะโหวตเลือก

นานมากแต่ว่ามันวุ่นวายตั้งแต่ต้นยันจบ

ทั้งสิ่งของคุณธนทรเอง
ทั้งสิ่งของการยกมือให้เลื่อนวันประชุมออกไปอีก

ถูกต้องนะฮะแต่สุดท้ายเราได้ว่าที่ประธานสภาผู้แทนราชดร

แล้วก็ยืนยันว่าจะทำหน้าที่เป็นประธานฝ่ายนิติบัญญัติให้ดีที่สุดนะครับ

เมื่อวานหลายคนก็จับตามองนี่คนนี้แหละ

สรุปว่าได้เข้ามา ได้เข้ามา ได้

ที่ประชุมสภาผู้แทนราชดรนัดแรกเมื่อวาน

เพราะว่ามันมีความวุ่นวายเริ่มตั้งแต่แรกเลย
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ก็เป็นสอสอบัญชีรายชื่อ
พยายามที่จะใช้สิทธิ์ในการพูดถึงคำสั่งของศาลในจังหวะนี้
เพื่อที่จะให้เขายุติการทำหน้าที่สอสอไว้
คือเขาต้องการจะลาประธานสภาแหละนะนะฮะ
แต่ว่าก็ทำให้สมาชิกของพักพลังประชารัฐไม่พอใจยกมือประท้วง
สุดท้ายเขาก็หยุดพูดแล้วก็ออกไป
แล้วก็มีพักร่วมของเขาเนี่ยสักเจ็ดพักสมาชิกต่างยืนขึ้นปรบมือให้
แล้วคุณธนทรเองก็ใช้โอกาสนี้ในการชูสามนิ้วก่อนที่จะออกจากห้องประชุมไป
ตอนแรกก็ถกเถียงกันแต่สุดท้ายคุณธนาธรช่วงชิงโอกาสพูดได้ นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง ค่ะ
แล้วก็ออกไปนะฮะแล้วก็มีเสียงปรบมือจากสอสอของพักอนาคตใหม่
แล้วก็สอสอบางส่วนนะครับที่ก็ร่วมกันชูสามนิ้วเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์

สครับ ท่านประธานครับ ผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ รับทราบคำสั่งและขอหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตั้งแต่บัดนี้จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญเป็นอื่นครับ

ด้านนอกว่าแล้วผมจะกลับมาใหม่ นะครับพอเข้าสู่การประชุมใหม่อะเป็นการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรจากที่จะราบรื่นเหมือนจะไม่มีอะไรนะฮะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเองเขาก็เสนอชื่อนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ ค่ะ

ปรากฏว่า นายวีรกรคำประกอบสสพรรคพลังประชารัฐจู่ๆก็ลุกขึ้นมาครับ ผมขอเสนอยติเลื่อนการประชุมเลือกประธานสภาออกไปก่อน โดยไม่ชี้แจงเหตุผลใดๆหลายคนก็งงอ้าววันแรกก็เลื่อนแล้ว แล้วจะเลื่อนทำไม เออสำคัญ มากนะทำให้สสของพรรคเพื่อไทย ค่ะ แล้ววาระสำคัญ เลื่อนเหรอ

พักเดียวกันนะพักเดียวกันแต่มีห้าคนไม่ให้เลื่อนค่ะนะฮะแล้วผลคะแนนที่ออกมาก็ลงมติไม่เห็นด้วยกับการเลื่อนชนะไปสองร้อยสี่สิบแปดเสียงต่อสองร้อยสี่สิบหกเสียงอืมมันขาดกันสองเสียงสองเสียงค่ะนะฮะก็คือนายชายชิดชอบที่ทำหน้าที่ประธานสภาชั่วคราวแล้วก็นายเทพไทยเศรษฐพง
ประชุมมะซึ่งก็มีการแจ้งให้กับผู้ใหญ่ในพรรครับทราบก่อนหน้านี้แล้วที่จะแสดงความคิดเห็นการลงคะแนนเสียงตรงนี้นะครับ ค่ะหลังจากการลงคะแนนเสียงสรุปแล้วไม่เลื่อน พอไม่เลื่อนก็ต้องไปต่อ ไปกันต่อนะคะทำให้เมื่อวานนี้จะต้องมีการเลือกประธานรัฐสภาพรรคพลังประชารัฐค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ ใช้คำว่าจำต้องเสนอชื่อเพราะว่าอ่าเพราะว่าไม่ได้เลื่อนออกอืม ครับ จำต้องใช่ไหม อืม ไปไง ไม่ได้เลื่อนออกไปเพราะฉะนั้น

ได้รับเลือกให้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ ยี่สิบหก ของประเทศไทยด้วยคะแนนเสียง สองร้อยห้าสิบแปด ต่อ สองร้อยสามสิบหก เสียง
ขออภัย สองร้อยสามสิบห้า เสียง งดออกเสียง หนึ่ง เสียงไปดูช่วงของการเลือกนี้หน่อยค่ะ
แต่ว่าในช่วงของการลงคะแนนมันก็มีดราม่าเกิดขึ้น
แหมกระดานนับคะแนนมันเหมือนเลือกประธานนักเรียน
ทำไมมันถึงใช้ระบบอะไรแบบนี้ดูไม่แบบทันสมัยเลย
คะแนนหนึ่งก็ขีดหนึ่ง เออ

แต่ก็เห็นชัดไงคุณ เห็นชัดเห็นชัดเห็นชัดเจน

ขณะเดียวกันนะคะนายชัยชิดชอบค่ะ
ได้ขอแจ้งได้มีการแจ้งขอเลื่อนวันลงมติ
รองประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เหลืออีกสองคน

เริ่มเปิดประชุมเก้าโมงไม่อีกกี่นาทีเท่านั้น
ไม่กี่นาทีเท่านั้นก็จะเริ่มเปิดประชุมแล้วนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ทันทีที่ปิดประชุม บรรยากาศเป็นแบบนี้นะอืม
แกนนำพักภูมิใจไทยนำโดยนายอนุทินชาญวีรกูล
นายศักดิ์สยามชิดชอบและนายสุภาชัยโพสุ
พร้อมกับทีมพยาบาลขึ้นไปด้านบนสุดเลย
ไปดูอาการของปู่ชัยกันหน่อยบนบันลังด้วยความห่วงใยเลย
เพราะว่าปฏิบัติหน้าที่เนี่ยและมีเกิดความวุ่นวาย
เกิดความตึงเครียดขึ้นในช่วงเวลาสิบชั่วโมงเต็ม
มีการสอบถามอาการกันและเอาเครื่องวัดความดัน
เอายาไปทาคลายแก้ปวด

อาจจะ โอ้สิบชั่วโมง เส้นมันยึดนะ
แล้วก็น่าจะมีอาการลักษณะของเป็นลมนิดหน่อยเนี่ยนะคะ

หลังจากปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย
ทีมแพทย์ทีมพยาบาลเข้าไปดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นายชัยนั่งอยู่บนเก้าอี้สักระยะหนึ่ง
แล้วก็ลุกออกจากที่นั่งเดินทางกลับ

มีบางช่วงบางตอนท่านประธานชัยบอกว่า
ผมเหนื่อยกับพวกคุณเหลือเกิน บน
บนเหมือนแบบปู่ไม่ไหวกับพวกแกเหลือเกินอะไรประมาณ
เพราะว่ามีการยกมือประท้วงกันอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าท้ายที่สุดท่านก็สามารถที่จะดำเนินการประชุม
ไปได้ด้วยดีมากเลยนะคะสำหรับเมื่อวานนี้
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่พีคมากเมื่อวานนี้
สำหรับการลงคะแนนเลือกประธานสภา
ทางฝากฝั่งพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ยังงงอยู่เลยนะคะ
ว่าหกเสียงที่เพิ่มมาอยู่เนี่ยมาจากไหน

ก็บอกว่าอาจจะเป็นเสียงที่แบบเอ้ยเห็นชอบหรือเปล่าว่า
ช่วงนี้มีความเหมาะสมเนี่ยทีนี้มีการเปิดเผยออกมา

สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐบอกเรื่องนี้
นะเรื่องของคะแนนที่เพิ่มมาหกเสียงเนี่ยก็บอกว่าไม่ทราบว่ามาจากฝั่งไหน
คงจะเป็นเสียงที่เห็นว่านายชวนเนี่ยมีความเหมาะสม นะคะ ครับ
ขณะที่นายอนุชานาคาสายสสชัยนาทแล้วก็ประธานเลือกตั้งภาคกลางของพรรคพลังประชารัฐ
ยอมรับกับผู้สื่อข่าวเลยนะคะว่าตั้งใจขานมติผิด นะคะตอนแรกอืม
ส่วนทางด้านของนายชวนหลีกภัยว่าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรขอบคุณนะคะ
สุดท้ายเนี่ยทุกคะแนนเสียงที่สนับสนุนโดยบอกว่าตั้งใจทำหน้าที่ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ
แล้วก็จะเป็นตัวกลางในการถ่ายทอดไปยังฝ่ายบริหารไม่เพียงแค่การออกกฎหมาย
แต่ว่าต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบด้วยอะฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ขอเรียนว่าโดย อย่างที่เคยเรียนไว้ก็คือว่าเดิมทีเดียวก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมารับ หน้าที่ในตำแหน่งนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อมีความจำเป็น ก็ตั้งใจว่าจะ ใช้โอกาส
นี้ ทำให้ สถาบันนิติบัญญัติของเรา
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่ง ในสามของอำนาจอธิปไตย
ได้มีบทบาทที่

ก็ไม่ค่อยบวกนักนะครับ
แต่ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ห้า ปี
ก็ต้องยอมรับว่าเราไม่มีระบบสภาที่ผู้แทนมาจากการเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นภาพของสภาโดยรวมๆแล้วก็เรียน
ย้ำว่าไม่ค่อยเป็นบวก

เหลือแต่ต้องคุยกันนะเงื่อนไขต่างๆที่สี่ข้อที่พรรคเสนอไปนะครับโดยเฉพาะเรื่องกัญชานะต้องเอาไปใช้ด้วยซึ่งก็แจ้งทุกฝ่ายรับทราบแล้วส่วนความวุ่นวายในสภานัดแรก
ที่บอกว่าจะทำให้เกิดศักยภาพได้หรืออย่างไรนั้นเนี่ย
คุณอนุทินก็บอกว่าขอให้มองเป็นความน่ารักละกัน
เจอกันครั้งแรกก็ต้องมีการปรับตัวของทุกคน
แต่ผลสุดท้ายการโหวตก็ออกมาดีนี่นะฮะ
โดยในเมื่อวานเนี่ยภูมิใจไทยก็เสนอชื่อ
สิฮะวันนี้นายเสนอชื่อนายสุภาชัยโพสุสสนครพนม
เป็นรองประธานสภาคนที่สองด้วย
ก็จับตาดูวันนี้ว่ารองประธานจะเป็นใครนะครับ